วันนี้ก็ดูเรื่องของแสงสุดท้ายกันไปแล้ว

พระอาทิตยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้น
ครั้งแรกในประเทศไทยขึ้นแสงแรก
นะครับทุกผู้ชมครับเช้าวันนี้ต้องไปที่นี่เลยครับ
ผาชนะใดอุทยานแห่งชาติผาแต้มบ้านนาโพกลางอำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบลราชธานีต้องขึ้นบนผานะครับ
ไปดูแสงแรกกันนะครับเช้าวันนี้
วันนี้มีชาวจังหวัดอุบลแล้วก็ ผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเนี่ย
ขึ้นไปเจ็ดร้อยคนนะครับไปรอชมแสงแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ
ก็เชื่อกันว่าจะได้เป็นการเสริมพลังเพื่อความเป็นสุริมงคลด้วย
รับพลังแสงอาทิตย์แสงแรกของปีนะครับที่ตรงนี้นะครับ
จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในประเทศไทย
ดูตรงนู้นนะครับท่านผู้ชมครับหลังเทือกเขาของฝั่งสปลาวอะฮะ
ตอนที่พระอาทิตย์จะขึ้นมายามเช้านะครับเราจะมองเห็นตรงนั้นนะครับ
หลายคนก็มากันก็ต้องเสื้อผ้ากันหนาวเต็มที่แล้วฮะ
เพราะว่าอากาศเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ
ลมก็พัดแรงด้วยพระอาทิตย์ขึ้นเช้าวันนี้หกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะขึ้นมาแล้วหกนาฬิกายี่สิบเก้านาที เป็นสีทองเลยนะ
ซึ่งผมก็เอามาฝากคุณอรัชพรโดยเฉพาะเลย เพราะคุณยังหลับอยู่แน่นอน เหรอคะ
คุณยังไม่ตื่น คุณรู้ได้ยังไงคุณภาคภูมิคุณรู้ได้ยังไง
นี่ดูแสงแรกซะนี่นะฮะท่านผู้ชมครับนี่เริ่มสว่างแล้ว
สวยจังเลยค่ะ คือปกติตรงเนี้ยผาชนะใดเนี่ย
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มจะให้ขึ้นมาได้เนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้โควิดสิบเก้าต้องเว้นระยะห่างหน่อยนะฮะ
จำกัดจำนวนผู้มาเที่ยวชมหน่อยก็เลยให้ขึ้นไปได้เจ็ดร้อยคนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะจากอุบลรัชธานีไปต่อพังงาหน่อย
ค่ะพังงาเนี่ยเขาไปดูแสงแรกบนจุดชมวิวนะฮะ
องศาใช่ไหมคะ เสม็ดนางชีพังงา
ที่นี่เลยครับท่านผู้ชมครับนี่ขึ้นมาแล้วเห็นไหม สวยจังเลย
โอ้โหนี่ครับหกโมงเช้าวันนี้ครับคนก็มารอดูกันนะครับ
จุดชมวิวเสม็ดนางชีนะครับ อยู่ที่บ้านหินร่มหมู่
ตะบนคลองเคียนอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานะฮะนักท่องเที่ยวก็มากันนะครับ
คือตรงนี้มากันทุกปี ก็เป็นจุดหนึ่งที่มาแล้วเขามีบันดงบันไดมีอะไรพวกนี้ฮะ ค่ะ
สะพงสะพานให้ดูเห็นไหมบรรยากาศสวยงามมากนะครับ
เสม็ดนางชีนี่ประวัติเขาก็มี ทำไมถึงเรียกเสม็ดนางชี ค่ะ
ความจริงถ้าชาวบ้านในในพื้นที่ในท้องถิ่นเนี่ยเขาเรียกเม็ดนางชี
ขอสำเนียงด้วยได้ไหมคะ เม็ดนี่เขาเรียกภาษาใต้ท้องถิ่น
เป็นเรื่องของการพับพับชายผ้าอะไรพวกนี้
ถลกชายผ้าพับผ้าขึ้นดูตรงนั้นฮะ
ท่านผู้ชมคุณรัชพรจะเห็นมีพวกเกาะพวกอะไรอยู่ใช่ไหม

ตรงนั้นน่ะเดิมเนี่ยเล่ากันต่อต่อกันมานะ
ในพื้นที่ตรงเนี้ยหมู่บ้านตรงเนี้ยมีพระอยู่สองรูปมีพระภิกษุชรารูปหนึ่งอยู่ตรงจุด
เขาพระอาจเท่า พระหนุ่มอีกรูปหนึ่งอยู่เขาพระอาจหนุ่ม
แล้วมีแม่ชีที่อยู่อาศัยใกล้จุดชมวิวแถวนี้
เวลาแม่ชีแกต้องเดินผ่านลำคลองแถวเนี้ยเดินผ่านจุดที่พระหนุ่มพระชลาอยู่เนี่ย
แล้วมันน้ำมันท่วมโดยเป็นลำคลองอะ ค่ะ ก็ต้อง ยก ผ้าชายผ้าของแม่ชีเนี่ยขึ้นให้พ้นจากระดับน้ำ
ซึ่งเขาก็เรียกว่าเม็ด ชาวบ้านก็เลยเรียกต่อๆกันมาเม็ดนางชีเม็ดนางชี อ๋อ
แล้วก็กลายมาเป็นเสม็ดนางชีนี่แหละ อาจจะเหมือนเกาะเสม็ดที่ระยองอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอคะ ไม่รู้ว่าหมายถึงเสม็ดนะนะ ผมก็ไปของผม
คุณ เดี๋ยวฉันก็เชื่อทุกอย่างที่คุณพูดเนี่ยตกลงใช่ไหมเนี่ย อ่าเห็นแสงแรกแล้วนะ
แสงแรกเห็นแล้วค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่รู้ว่าดิฉันจะตื่นมาดูไม่ทัน